เรียบง่ายมากนะครับมีเพื่อนมีญาติไม่กี่คนนะครับพานาค แห่เวียนรอบอุโบสถ
ไม่มีแตรวงอะไรไม่ต้องมีงานเลี้ยงฉลองพระบวชใหม่อะไร
นะครับ นี่ที่เป็น วัดราชบุรณะนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
มีพิธีบรรพชานายศักดิ์นรินรักแพงอายุยี่สิบเก้าปีและนายศักดิ์ชายรักแพงอายุยี่สิบสี่ปี
ทั้งสองเป็นหลานชายของจ้าวาดวัดราชบุรณะนะครับ
เป็นการบวชพระที่จัดได้อย่างเรียบง่ายมาก
หลังจากมีพิธีเทศสอนนาคบนสาราการประเรียนแล้วบรรดายาดลูกศิษย์วัดก็ช่วยกันพานาคเข้าอุโบสถ
เดินถือผ้าไตรบาทพานาควนรอบอุโบสถสามรอบ ประกอบพิธีให้นาคท่องคำสวดโปรยทาน
ทำพิธีอุปสมบทในอุโบสถการบวชก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย
เป็นไปอย่างเรียบง่ายตามความประสงค์ของผู้บวชพระทั้งสองด้วยนะ
ค่ะ ไม่มีการเอาดนตรีมานำขบวนไม่ต้องมีการจัดงานฉลองพระบวชใหม่
เป็นภาพที่นี่ฮะ ใครเห็นก็ชื่นชมนะครับ
ในคานหงสาชุมที่เป็นลุงของพระทั้งสองรูปบอกว่า วันนี้ได้บวชหลานชายสองคนดีใจมาก
บุญมากพิธีบวชเอาแบบง่ายไม่ต้องมีอะไรมาก
มีเพื่อนของนาคมาสามสี่คนช่วยกันถือของช่วงที่แห่นาครอบโบสถ์
แล้วก็เข้าโบสถ์ก็เสร็จพิธี ก็ได้บุญเหมือนกัน ค่ะ
น้อยก็ดูบุญเหมือนกันนั่นแหละ ลูกหลานก็บวชง่ายๆก็ได้ได้บุญเหมือนกัน Jo.
บวชหลายก็ได้บุญเหมือนกันบวชน้อยก็ได้บุญเหมือนกันนั่นแหละ ได้บุญเหมือนกัน
บวชลูกบวชหลานนี่ก็ได้ สบายแล้ว แล้วเสร็จแล้ว
บูดเยอะก็ได้บุญเหมือนกันบูดน้อยก็ได้บุญเหมือนกัน
เมื่อเช้านี้ มีเยอะไหมครับ เออ ในในเรา ห้าสี่ห้าคนนี่แหละ
ก็ได้บุญเหมือนกันนั่นแหละ
ด้านพระศักดิ์นรินทร์ก็ได้กล่าวหลังบวชเสร็จนะคะว่าถึงเวลาบวชเพื่อทดแทนพระคุณพ่อแม่และบุพการีตามหลักพระพุทธศาสนา
ชายไทยต้องบวชทดแทนบุญคุณ การบวชง่ายแบบนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเยอะ
ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาบวชเข้าโบสถ์ประกอบพิธีทางศาสนาแล้วก็เป็นพระเหมือนกัน
แม่ครับ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยบวชเลย อืม แล้วคิดยังไงครับที่บวชเรียบๆง่าย อืมก็ช่วย ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้อง ไป เดือดร้อนใครครับ ครับผมก็บวชมี พระมีอะไรก็เข้าเข้าโบสถ์เลยครับที่พระอุปัชฌาย์มีอะไร ๆ
ส่วนท่านเจ้าอาวาสวัดราชบุรณะนะคะพระครูสิทธิธรรมภิวัฒน์
ท่านก็บอกว่าหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาของการบวช
เมื่อมีเครื่องบริขารแล้วก็เวียนหน้าเข้าโบสถ์
มีคู่สวดพระอุปชาพระอันดับก็แค่นั้นเอง
ส่วนพิธีกรรมต่างที่มันนอกเหนือจากนี้ค่ะ

การที่ที่คนจะเข้ามาบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา
อันที่จริงมันไม่มีอะไรมากมายก่ายกองหรอก
ถ้าบวชแล้วอยากจะให้ได้บุญได้กุศลจริงๆก็คือ
เมื่อมีเครื่องบริขารครบบริบูรณ์แล้วก็

มีคู่สวดอุปชาพระอันดับ แค่นั้นเอง
การบวชคือหัวใจสำคัญในการบรรพชาอุปสมบท
ส่วนพิธีกรรมต่างนอกเหนือจากนี้
ก็เป็นแค่องค์ประกอบนะนะ
ว่าต้องมีโน่นบ้างต้องมีนี้บ้าง
มีดนตรีมีหมอลำมีอะไรหลายอย่าง

แต่หัวใจสำคัญจริงก็คือ
ต้องมีคู่สวดอุปชา มีพระอันดับ
แล้วก็พระเข้าไปบวชในอุโบสถ
แค่นั้นเองไม่ยากนะ ง่าย
ก็อย่างที่ท่านเจ้าอาวาสบอกแล้วค่ะว่า
สิ่งอื่นมันเป็นแค่องค์ประกอบเท่านั้น
แต่วงดนตรีมหรสบอะไรต่าง

ความจริงพระที่บวชเขาก็ แทบไม่ได้ยุ่งอะไรกับตรงนั้นเลยด้วยใช่ไหม

แล้วหลายพื้นที่เขาก็จัดกันแบบเรียบง่ายอย่างเมื่อสักครู่นี้นะหลายจังหวัดน่ะ
ก็อยากดื่มอยากฉลองอยากคึกคักอะไรกันก็